เด็กน้องหนูเดี๋ยวจะพาไปดู
ไดโนเสาร์จะไปไหนไกลเขาบอกว่าอยู่ที่นครนายกครับ
มาแวว ไปไหนล่ะไปไหน คอยาวมาก โอ้โห ยังใหญ่ โอ้โห คอยาวเฟื้อย
เหมือนเหมือนจริงเหมือนกันนะเพราะว่าข้างหลังเป็นภูเขา

จังหวัดนครนายกไปถามเจ้าของเขาเลยคุณมานิดมาสวิมล
เล่าให้ฟังว่าตั้งใจสร้างเป็นแลนด์มาร์คทำสวนไดโนเสาร์
สี่สิบกว่าตัวมีเสียงร้องด้วยนะ
คุณมานิดก็บอกว่านี่เธอเองก็เป็นผู้จัดการบริหารด้วยเนาะ
ก็เล่าให้ฟังว่าพื้นที่เมื่อก่อนพื้นที่แปดสิบไร่ตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่า
แต่ก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีพัฒนาให้มันเป็นแบบสวนที่แบบน่ารื่นรมน่าเดินเที่ยว
จะมีแต่ต้นไม้อย่างเดียวไม่ได้ จัดให้มีไดโนเสาร์ด้วยเลย
แล้วทำให้ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงนะ โอ้โหเห็นแล้วเนี่ยถูกอกถูกใจแน่
เนี่ยฮะตัวเธอลูกสาวก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็ตกลงเอางี้ละกัน
เราร่วมด้วยช่วยกันสร้างไดโนเสาร์ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเอาไว้แบบนี้
ให้มันเป็นสวนไดโนเสาร์ไปเลยใช้เวลาอยู่ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่แถวนครนายกหรือจังหวัดใกล้เคียง หรือถ้าอยู่กรุงเทพ ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กนะพาเด็กอายุไม่ถึงเจ็ดปี
หรือผู้ใหญ่ที่มีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไป
กลุ่มนี้เข้าฟรีไปเลย
แต่ถ้าเป็นเด็กที่มีอายุช่วงเจ็ดปีจนถึงสิบห้าปี
มีค่าเข้าชมขอคิดนิดนึงห้าสิบบาท
ส่วนผู้ใหญ่อายุ สิบหกถึงหกสิบสี่ ปี
อันนี้รวมผู้หลักผู้ใหญ่รวม
จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อย่างที่ผมบอกถ้าหกสิบห้าปีขึ้นไปคุณเข้าชมฟรีเลย
ซึ่งผมก็อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวผมได้ดูฟรีแล้ว
คุณก็เตรียมพร้อมไปอย่างดีนะคุณก็อายุมาก
เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะฮะ

อังคารถึงอาทิตย์นะฮะวันจันทร์อย่าไปไปไม่ได้เข้า

เปิดแปดโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกา
ก็คือหกโมงเย็นอย่างที่บอกหยุดทุกวันจันทร์ ลองไปกันดู โอ้ยังก็ไปแบบจูราสสิกพาร์ค จ้ะ ไปเที่ยวกัน
น่าสนใจที่เที่ยวใกล้กรุงเทพด้วยนะคะ